มีเรื่องใกล้ตัวมาเตือนภัยคุณผู้ชมและทั้งสองท่านนะครับ
ปกติเวลาเราดูดน้ำจากหลอดดูดเนี่ยเราก็ดูดไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้สำรวจตรวจสอบให้ดีค่ะแต่หลังจากนี้ไปท่านดูข่าวนี้แล้วทั้ง
ท่านต้องตรวจสอบด้วยนะคะดูให้ดีให้ครบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขานำเรื่องราวของเขามาโพสต์บอกเล่าเตือนภัยในเฟซบุ๊คแบบนี้
คุณดูสิโอ้โหตามีเลือดออกแล้วจมูกก็มีเลือดออกด้วยค่ะ
ต้องนอนให้อาหารทางสายยางแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาดูดน้ำ
ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดูให้ดีมันมีตัวพึ่งอะค่ะ
ตัวพึ่งอยู่ที่หลอดดูดแล้วเขาดูดเข้าไปตัวพึ่งเนี่ยมันหลุดเข้าไปในคอ
มันไปต่อยที่ลิ้นไก่แล้วเหล็กในของตัวพึ่งเนี่ยมันไปฝังในอยู่อะค่ะ
เกือบตายอะค่ะ ก็คงไม่มีใครคิดนะคะว่าพึ่งมันจะไปอยู่ในหลอดอะ
คือถ้ามันหลอดใสเราจะพอเห็นนะแต่บางทีหลอดเป็นสีมันทึบน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไป
เนี่ยก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ท่านต้องดูให้ดีนะคะดูข่าวนี้แล้วว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจท่านด้วยนะคะ
คือคุณพี่ท่านนี้ก็คือนายสรายุทธ์เมธากุลอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เล่าเรื่องราวให้กับทีมข่าวฟังก่อนที่ทีมข่าวจะไปพูดคุยเนี่ย
เขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องนอนให้อาหารทางสายยางแบบนี้ต้องใช้ท่อช่วยหายใจแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเขาไปดื่มน้ำผ่านหลอดซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่รู้นะ
ว่ามีพึ่งอยู่ที่หลอดด้วยแล้วเผลอค่ะเผลอกลืนพึ่งลงไปทั้งดูตัวเลย
ไปในคอแล้วมันก็ไปต่อยที่ลิ้นไก่จากนั้นเขาเองเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอะไรเหมือนระคายเคืองที่คอ
ตัดสินใจไปโรงพยาบาลประจำอำเภอ ตอนนั้นเนี่ยแพทย์เห็นท่าไม่ดีแล้ว
เลยต้องเร่งใส่ท่อช่วยหายใจเป็นการด่วน แพทย์บอกว่าตอนนี้ลิ้นไก่ของคุณสรายุทธเนี่ยบวมมาก
บวมจนไป กดทับหลอดลม และถ้าเกิดว่ามันกดทับนานๆคุณนึกสภาพดูนะ
หายใจไม่ออกตายได้นะคะเสียชีวิตได้นะคะ
บอกว่าตอนนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
คือมันมีช็อตหนึ่งแพทย์บอกว่ามันบวมมาก
เกือบที่จะใส่ท่อช่วยหายใจไม่ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แพทย์ต้องทำต่อไป
ถ้าเกิดว่าใส่ท่อไม่ได้ต้องเจาะคอ

นั่นสิเจาะคอเพื่อให้คุณสรายุทธ์หายใจสะดวกมากขึ้น
ระหว่างนั้นค่ะตัวคุณสรายุทธ์
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในตัวในตัวเมือง
และต้องให้ยาหลายชนิด
ตอนนั้นคุณสรายุทธ์เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
ระหว่างที่ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลในตัวเมืองกาญจนบุรีเนี่ย
ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวอะไรมากนะคะ

แพทย์เนี่ยตอนนั้นคือก็อดอาหารมาสักระยะหนึ่ง
กะว่าจะให้อาหารทางจมูกแต่ตัวเขาเองคิดว่ายังทนไหว
ไม่อยากใส่ท่อให้อาหารทางจมูก

ใช่อดอาหารแค่วันสองวันน่าจะทนได้

เขาก็เลยตัดสินใจเซ็นไม่ยินยอมให้อาหารทางสายยาง
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าโอ้โห
เลือดมันไหลออกมามากทั้งทางจมูกทั้งทางตาค่ะ
และสุดท้ายแพทย์ก็ต้องช่วยกันนะคะ
เอาเหล็กเหล็กในของเจ้าพึ่งตัวนี้ออกจากลิ้นไก่ของเขา
แล้วก็ให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ฟังเสียงคนที่ประสบเหตุกันหน่อยนะคะ
ในปากเราก็รู้สึกปวดเลย รู้แล้วว่าถูกต่อยแน่ ก็พยายามส่องกระจกหา แต่หาไม่เห็น ก็เลยตัดสินใจขับรถไปโรงพยาบาลประจำอำเภอ เพื่อให้เขาตรวจสอบดูให้ ครับ อาการอาการเป็นไงบ้าง รู้สึก ก็ ปวดข้างในครับผม
แต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนกันแน่ คุณหมอก็ไปเจออยู่ที่ เหล็กในอยู่ที่ลิ้นไก่
คุณสรายุทธ์บอกว่าที่นำเรื่องราวของเขาเองมาโพสต์
เพราะว่าอยากเตือนภัยโดยเฉพาะใครที่ชอบดื่มน้ำหวาน

ถ้าเคยเห็นเวลาที่เป็นเหมือนเชลล์ขายน้ำหวานนะคะ
จะตอมขวดน้ำหวานเยอะมากมันมากินน้ำหวานไง
แล้วพวกร้านรถเข็นที่เป็นน้ำชงน้ำชงน้ำหวาน

เราก็ไม่รู้นะว่าในหลอดมันมีพึ่งหรือเปล่า

นั่นสิก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ